เหตุการณ์นี้นะคะโอ้โหคนร้ายเนี่ยนะไปกันสี่คน

ที่วัดดอกไม้ที่จังหวัดพระนครศรียุธยาค่ะ
แล้วก็ได้เงินไปก็เป็นแสนนะ

วัดดอกไม้อยู่ในอำเภอปะหันจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ
ทางรักษาการเจ้าอาวาสค่ะพระสมุเกียรติคุณ
ท่านก็เล่าให้ฟังว่าช่วงสองทุ่มครึ่งนะคะ

ท่านบอกว่าอยู่ดีมีคนมาเคาะที่หน้าต่าง
ท่านก็เปิดผ้าม่านมาดูก็เอ๊ะไม่เห็นมีใคร

ท่านก็เลยเปิดประตูไปดูอีกรอบหนึ่ง
จังหวะนั้นคนร้ายมากันสี่คน
หมวกกันน็อกใส่หมวกไหมพรมปิดบังใบหน้า
พระท่านบอกว่าก็ดูเหมือนจะเป็นวัยรุ่นนะคะ
กระโดดข้ามรั้วดันประตูเข้ามาในกุฏิ

เอาปืนเอามีดมาจี้พระค่ะคุณผู้ชม
สั่งท่านรักษาการเจ้าอาวาสให้นั่งก้มหน้า ครับ
แล้วก็ไปเอาเงินเลยได้เงินไปหนึ่งแสนสามหมื่นบาทนะคะ
คือเงินนี้พระท่านบอกว่าเป็นเงินที่เตรียมเอาไว้
จ่ายค่าพระเครื่องที่สั่งทำเตรียมแจกจ่ายในงานกระถิ่นค่ะ
หลังก่อเหตุคนร้ายก็หนีไปหนีไปทางหน้าวัดค่ะ
ครับผม กระโดดขึ้นมาเลยเหรอ?
ใช้อาวุธอะไรบ้างครับ มีปืนปืนมาบอกแล้วว่ามีด
เสียงเหมือนกับมีอะไรตกก็เปิดประตูเปิดประตูออกมาดู
เห็นคนร้ายค่ะเห็นกำลังวิ่งหนีท่านคือวิ่งไล่ตามนะคะ
แต่วิ่งไม่ทันแล้วก็กลัวว่าคนร้ายจะเอาปืนยิง
เพราะคนร้ายมีปืนด้วยอืมคนร้ายทำหมวกกันน็อกตกไว้ค่ะ
นี่นะคะตกไว้หนึ่งใบตอนที่วิ่งหนีครับ
ตำรวจสพบังปะหันก็นิมนต์พระที่เป็นผู้เสียหายนะคะ
นิมนต์ท่านไปให้ปากคำเพิ่มก็ถามท่านแหละว่า
ตำหนิรูปภัณฑ์สันธารของคนร้ายเป็นลักษณะไหนยังไง ครับ
จะได้ตามตัวมาดำเนินคดีนะคะพันธุ์ตำรวจเอกพนักศึกษา
ชาเรนูผู้กำกับสถานีตำรวจภูทรบางปะหันบอกว่า
จากการสอบถามพระสมุทรเกติคุณน่ะนะคะคดีก็คืบหน้าไปเยอะ
ก็ได้มีการเก็บลายนิ้วมือเก็บหลักฐานอะไรต่างในจุดเกิดเหตุ
พระท่านบอกแบบนี้ค่ะ คือคนร้ายเนี่ย ครับ
ก็คือแต่งตัวมิดชิดแหละแต่จำเสียงได้ จำเสียงได้
จำเสียงได้คุ้นเสียงเพราะคนร้ายคือแบบ
ไม่รู้ไปดูหนังดูอะไรมาเปิดประตูเข้ามาจะก่อเหตุนะ
ก็บอกว่าเนี่ยมาป้นทรัพย์อะไรลักษณะแบบนี้ค่ะ
มีขู่แบบโจรก่อนใช่ค่ะมีพูดลักษณะคล้ายคล้ายแบบนี้
ก็เลยเสียงมันคุ้นมากค่ะท่านเลยบอกคุ้นเสียงมาก
ทีนี้ก็พอจะรู้ข้อมูลเบื้องต้นแล้วว่าคนร้ายเป็นใครยังไงบ้างนะคะ
คือพระท่านเพิ่งย้ายมาอยู่ที่กุฏินี้ได้สัปดาห์เดียว
แล้วคนร้ายก็มาก่อเหตุเลย เชื่อผมเถอะ
คือมีไม่กี่คนหรอกที่จะรู้ว่าพระกุฏิไหน
มีเงินกระถิ่นเงินผ้าป่าเงินของวัดเก็บอยู่กับใครอะไรยังไง
เดี๋ยวตำรวจไล่สืบแป๊บเดียวเดี๋ยวได้ตัว นะแม่ไอ้พวกนี้ ทำเสมือน อืม นะคะ
ทำซะเป็นโจรแบบ ผมเชื่อว่าเดี๋ยวได้ตัวแน่